การตามหาตัวชายวัยหกสิบหกปีที่ไปหาแมงอีนูนแล้วก็หายไปหน่อยนะคะ
คือหายไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันพระฤหัสที่ผ่านมา
เราก็มีการนำเสนอข่าวค้นหากันจนถึงเมื่อวานนี้
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะก็มีรายงานว่า
เจอตัวแล้วเมื่อตอนตีสองที่ผ่านมา
คือตอนตีสองเนี่ยเจอเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะเดินกลับมาที่บ้าน
กรณีของนายเลิศเกียงเหม๋ยอายุหกสิบหกปีชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลน้ำแพร่
ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ออกจากบ้านพักไป
แล้วก็ไปจับแมงอีนูนเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดเอาไว้บริเวณสวนลำไย
ในพื้นที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินเข้าป่าหายตัวไปเลย
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน
จิตอาสากู้ภัยระดมค้นหาอย่างต่อเนื่อง
เขาแบ่งทีมค้นหานะคะแบ่งออกเป็นสามชุด

มีชุดปฏิบัติการทางอากาศบินโดรนค่ะ
ไปตรวจจับความร้อนหาตัวผู้สูญหายในรัศมีรอบ
จุดที่พบรถมอเตอร์ไซค์ประมาณห้ากิโลเมตร
คือเอามอเตอร์ไซค์เป็นเซ็นเตอร์เป็นจุดศูนย์กลาง

ใช่นี่ต้องวางแผนอย่างรอบครอบเลยนะฮะก็บอกว่า
มีทั้งชุดทางอากาศมีทั้งชุดเดินเท้ามีทั้งชุดลงน้ำ

ทีนี้มาดูชุดเดินเท้าหาภาคพื้นบ้างนะคะ
จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบจเชียงใหม่
มาปฏิบัติภารกิจไปกับชาวบ้าน

ปูพรมค้นหารัศมีห้ากิโล
ส่วนภาคพื้นต้องไปดูทางน้ำด้วย
เพราะว่าทีมประดาน้ำจากหลายหน่วยงานเลยค่ะ
ก็ไปหากันในน้ำบริเวณหนองน้ำ

ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศภาคพื้นดินหรือทางน้ำ
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ
ทีนี้หาตั้งแต่วันที่แปดเมษา

ก็หาสิบก็หาสิบเอ็ดก็หาเมื่อวานนี้

ทางวิทยาศาสตร์คือการค้นหานี่ก็ทำ
ทางศัยศาสตร์ก็ทำเหมือนกัน
รวมถึงทางวิทยาศาสตร์คือเขาไปตรวจจับสัญญาณมือถือ
ครั้งแรกตรวจจับสัญญาณได้ในพื้นที่อำเภอฮอตที่เชียงใหม่
มันอยู่ห่างจากจุดที่เจอรถมอเตอร์ไซค์
ของคนที่ศูนย์หายประมาณร้อยกว่ากิโลเมตร
แต่ทีนี้พอตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เอ้าสัญญาณมันผิดเพี้ยนค่ะคุณผู้ชม
ก็ไม่สามารถตรวจจับสัญญาณได้อีก
แล้วทีนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
กำนันตำบลน้ำแพร่คือนายเดช
ไฝปันก็แจ้งกับผู้สื่อข่าว
บอกแบบนี้บอกว่าในเลิศเนี่ย
เดินทางกลับบ้านเองแล้วเมื่อตอนตีสองที่ผ่านมา
นี่ฮะคนใส่เสื้อกล้ามนั่งกินข้าวอยู่กับญาติอยู่
ทีมข่าวของเราก็เลยรุดไปที่บ้านเลย

ใช่ก็เนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัว
เสร็จแล้วปั๊บพอเจอหน้าผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะ
ตัวของในเลิศเนี่ยก็ขอบคุณชาวบ้านที่เอ่อทำข่าวเอ่อ

ขอบคุณชาวบ้านที่ช่วยกันตามหาแล้วก็เดินทางมาให้กำลังใจ
ทีนี้ก็ต้องถามกันหน่อยแหละว่าโอ้โหหายไปตั้งหลายวัน

ว่าลุงไปไหนคนเขาหากันโอ้โหทั่วไปหมดเลย
แต่ไม่เจอลุงเลยแล้วลุงไปหลบอยู่ที่ไหน
ลุงบอกแบบนี้วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์
จะไปป่าเข้าไปในป่าไปหาแมงอีนูน

ตัวด้วยนะว่าเดิน เข้าป่าตอนที่ แบบมา คุยกับนักข่าวอะค่ะเออแล้วพอรู้ตัวอีกทีนึงเอ้าหาทางออกไม่เจอหลงป่าแล้วทำยังไงอะจะรอดได้ก็ต้องมีน้ำดื่มมีน้ำกิน เออ ใช่ ฮะ ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยเดินไปหาน้ำตามลำห้วย
ไปเจอมะพร้าวมะพร้าวลูกนึงมันลอยน้ำมาคุณผู้ชม
ทีนี้ลุงแกก็มีมีดอยู่ก็เอามีดปอกลูกมะพร้าวกินเป็นการประทังชีวิต
ทีนี้เอาเดินไปอีกเจออะไรล่ะเจอกล้วย
เจอกล้วยอยู่ในป่าก็เอากล้วยมากินมาประทังชีวิต
ถามว่าลุงอยู่ยังไงแล้วเจอสัตว์ร้ายอะไรบ้างไหม
ลุงบอกว่าไม่เจอหรอกเจอแต่นกกับหนู
นกมันมาอยู่กับลุงตลอดเวลาเลย
อาจจะเป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะที่ลุงเล่าให้ฟังนะฮะ
แล้วทีนี้ลุงก็เล่าอีกบอกว่าตอนที่หลงป่านะ
เดินเข้าไปในป่าลึกไปเจอบ้านคนโบราณ
หลังอยู่ติดกันแล้วบ้านหลังอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจ
แต่ว่ามีบ้านอยู่หลังนึงเป็นยายผู้สูงอายุ
เชิญให้ลุงแกเข้ามาในบ้านเอาน้ำมาให้ลุงแกดื่ม
เป็นน้ำจากกระบอกไม้ไผ่หลังจากนั้นเนี่ยนะ
ยายก็แกงเป็นแกงชะอมแกงชะอมให้กิน
พอกินข้าวที่ยายทำเนี่ยลุงบอกว่า
ก็ขอนอนหลับในบ้านหลังนั้นด้วยความเพลีย
แล้วตื่นมาอีกทีคุณผู้ชมลุงบอกว่าบ้านหลังที่นอนอะ
จู่มันกลายเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่
แล้วบ้านหลังนั้นมันก็หายวับไปเลยค่ะ
คือคุณลุงเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ใช่ไม่เชื่อลองฟังคุณลุงเล่านะคะ เห็นบ้านแล้วก็ลุกมากินข้าวแล้วก็ เพราะว่าเขาเพลียเขาหิวเนาะเขาก็นอน นอนแล้วก็ลุกมาเขาก็บอกหอนบ้านเขาก็นอน
ตอนที่ลุงเดินไปเนี่ยมันมีมีชาวบ้านเขา

มีหลังเดียวที่ที่ที่ตักที่ถามอู้ก่อนนะ

เป็นเป็นคนเป็นเขาพูดภาษายังไงครับลุง?

ข้าวแกงคนละ เออให้กิน

แล้วก็นอนนอนในบ้านเขาใช่ไหมฮะ

มันมีบ้านมีต้นมีก่อไม้ไม้

กลายเป็นกอไม้ไผ่บ้านที่เราเรา
ไปนอนไปกินข้าวเลยนะ มีครับ

แต่ทีมข่าวของเราก็ถามคุณลุงอันนี้เป็นการฝัน
หรือว่ามันไปเจอจริงคุณลุงบอกว่า
ก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นฝันหรือเป็นเรื่องจริงก็ไม่รู้นะ
แต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยบ่เจอบ้านแล้ว
เป็นขอนไม้เป็นกอไผ่ละเออ

แต่ว่าลุงก็เล่าสิ่งที่ลุงบอกว่าลุงรับรู้ได้

ลุงรู้ไหมว่าตั้งแต่ลุงหายไปวันที่แปดเนี่ยนะ
เขาตามหากันทั่วเลย

ทางบกก็มีสุนัขเคนายสุนัขดมกลิ่นตามหา
ทางน้ำก็มีนักประดาน้ำตามหา
ชาวบ้านก็ตะโกนเรียกลุงได้ยินไหม
แบบตะโกนเรียกลุงเลิศลุงเลิศลุงเลิศ
ลุงบอกแบบนี้ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อเลย
แต่ที่จะเดินออกมาได้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเมื่อคืนมีเสียงฝนตก
คือมีฝนตกมาแล้วก็มีเสียงฟ้าผ่า

ตั้งสติก่อนแล้วก็พยายามหาทางเดินกลับบ้านเอง

ลุงบอกว่าถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่ผ่านะ
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวมันเหมือนแบบเรียกสติลุงคืนมา

ลุงก็เลยพยายามเดินทางหาบ้านจนออกมานอกป่าได้

ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนตีสองออกมาเองด้วยนะฮะ